ต่อกันด้วยไฟไหม้โกดังด้านหลังเลยดีไหมคะ

ใช่ค่ะเห็นสภาพแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นช่วงประมาณทักสามทุ่ม
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะเขาต้องเร่งไปฉีดน้ำเลยค่ะ
โกดังนี้อยู่แถวแถวราชบุรณะคุณ ผู้ชมครับ

แล้วตอนฉีดน้ำอยู่ สองสาม ชั่วโมง
ปรากฏว่าผนังมันถล่มลงมา
ถล่มใส่เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
โอ้โหนี่เป็นจังหวะระทึกเลยนะฮะ
กำลังฉีด น้ำกันอยู่นะครับเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ย ค่ะ
ส่องไฟฉายขึ้นไปตรงผนังแล้วนะคุณนะ

จังหวะนี้เขาส่งสัญญาณเตือนกันแล้ว
บอกแล้วนะว่าระวังผนังจะโอ้โห
มันร่วงลงมาทั้งแผงแบบนี้คุณผู้ชม

คือบอกเจ้าหน้าที่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยว่า

อาคารนี้เป็นอาคารปูนนะคะ
อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
นี่เป็นวินาทีที่ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะ

เพราะบางคนติดอยู่ใต้แผ่นปูนที่มันถล่มลงมาเลยคุณ

ไหนจะต้องจัดการเรื่องไฟที่มันไหม้อยู่ต้องดับไฟด้วย
แล้วไหนต้องช่วยชีวิตของเจ้าหน้าที่

โกดังนี้อยู่ในพื้นที่ประมาณห้าไร่มีประตูเหล็กอยู่ด้านหน้าเลย

คือมันเป็นโกดังสำหรับเก็บสินค้าคุณ

คือมีภาพที่บินโดรนขึ้นไปดูนะ
หรือว่าถ่ายจากมุมสูงก็จะเห็นนะ
บอกโอ้โหเพลิงมันโหมเลยเนี่ยคุณ
ดูสิไฟก็ยังไหม้ควันก็พวยพุ่ง

มันเป็นโกดังของแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังเลย
ในนี้ก็จะมีของที่ขายในออนไลน

กากอนามัยม้วนผ้าคอมพิวเตอร์ต่าง
แล้วเนี่ยคงจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วเกิดประกายไฟไปติดพวกสินค้าในโกดัง
มันก็เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ลามเร็วด้วย
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับอยู่นี่ สองสาม ชั่วโมงนะ

ดับได้อีกทีนึงคือห้าทุ่มกว่า
คิดดูสิแล้ววันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปเจอกับคนที่อยู่ในโกดังนี่แหละ
คือคุณยายภัยรัฐพันนกแก้วอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
นี่คุณยายเล่าให้ฟังสามทุ่มน่ะ
เจ้าหน้าที่รอปภโกดังมาบอกว่า
นี่มีเหตุไฟช็อตไฟไหม้อยู่ที่โกดังสิบสาม
คุณยายตกใจรีบเดินไปดูเลยค่ะ

ก่อนหน้านี้มันไม่มีความผิดปกติอะไรเลย

ไปเคาะประตูใหญ่เลยบอกโอ้ยลูกลูก

เดินเข้ามาหูไฟมันออกข้างล่างนะพุ่งหน้าดู

งับเหตุแล้วเกิดช่วงมันถล่มลงมาพอดีนะฮะ
น้องอมรินกงส้มโรงนะฮะกงสำโรงนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง

ที่เขาใส่ปฏิบัติหน้าที่เมื่อคืนนี้
คือน้องเขาเป็นอาสาสมัครบาดเจ็บ
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
เพราะว่าเปลวไฟกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ตัวเขาเองสังเกตเห็นนะว่าประตูโกดังที่เกิดเหตุ

ถ้าดูตอนที่เข้าไประงับเหตุนะคุณนะ

คือมันมีประตูโกดังตรงนี้
ประตูอันนี้ตอนนั้นไฟมันลุกไหม้อยู่ข้างใน
นี่คุณเห็นไหมนี่ฮะจำเป็นต้องพังประตูเข้าไป
ต้องฉีดน้ำไล่เข้าไปก่อนถึงจะเข้าไปได้
จุดนี้เลยเป็นจุดอันตรายจุดแรก
ใช่นี่ไงแล้วพอฉีดน้ำไปเห็นควันไหม

ก็มีการระวังกันแล้วนะมีการแจ้งเตือนกันแล้ว

มี ทั้งหมดมีแต่ว่าน้องอมรินบอกว่าช่วงนี้เตือนค่ะ
เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายมากฮะ
ไม่อย่างนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาจจะมีคนตาย หรือเจ็บหนักมากกว่านี้
ส่วนอาการของผมเนี่ย ผม เนี่ยถูกกำแพงทับเลยนะ เป็นไงบ้างคะ โอ้โห

มีพี่เขาช่วยลากตัวออกมาแล้ว
ฟังเสียงน้องอมรินเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
รวมถึงน้องเขาสะท้อนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาด้วยนะฮะ

ตอนนั้นคือไม่รู้เลยครับ
คือหลับตาอย่างเดียวก็คือไม่รู้อะไรเลย
ก็คือรู้อีกทีว่ามีคนดึงแขน

เพราะว่าทั้งตัวโดนแผ่นแผ่นปูนทับอยู่

ระงับเหตุเราได้สังเกตเห็นไหมว่าหลังคามันจะล่วงลงมา
สภาพ บริเวณแวดล้อมตรงนั้นมันเป็นยังไง
ในส่วนตรงนั้นก็คือเราก็เข้าไปก็คือเรายังไม่ได้แบบว่าไปนี่ขนาดนั้นนะครับ
คือน้องเขาบอกว่าตัวน้องเองตอนนั้นก็เจ็บหนักนะ
แต่ว่ามีคนช่วยเหลือออกมาได้เขายังรอดชีวิตนะฮะ
ส่วนยังมีพี่อาสาอีกหลายคนที่ยังอาการสาหัส
เพราะว่าอย่างที่ บอกค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับ บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดคนนะคะครับอืม ครับ
อย่างตัวน้องอมรินเองบอกว่าผมได้ยินนะได้ยินว่าเขาเตือนกันผมกำลังก้าวจะถอยออกมาพี่
แต่ว่าผมถอยออกมาไม่ทันมันพังคลืนมาทับผมก่อนนะคะ
และนี่คุณดูนี่คือภาพเมื่อเช้านี้นะฮะ เนี่ยไอ้จุดที่พังถล่มลงมา ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นบางจุดไหมคุณมันยังมีควันขึ้นอยู่เลย
แสดงว่าภายใต้มันยังมีความร้อนที่สะสมอยู่
แล้วเมื่อกี้เห็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไหมฮะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะ
ทีนี้ก็มีการปิดไว้ก่อนเนอะปิดไว้เป็นพื้นที่อันตรายก่อน
ห้ามใครเข้าไปนะฮะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไปว่ามันมาจากอะไรนะคะ ใช่